คุณผู้ชมฮะที่บุรีรำมันเกิดเหตุแบบนี้ครับ
เป็นกลุ่มเยาวชนอายุยังน้อยอยู่เลย
ซึ่งเป็นเยาวชนในชุมชนนี่แหละฮะ
ก่อเหตุขโมยข้าวจากยุ้งฉางเอาไปขาย
ได้เงินมาเอาไปซื้อเนื้อมาย่างกิน

ชาวบ้านจริงก็เห็นนะว่ากลุ่มเด็กกลุ่มนี้
คือมักจะเอารถเข็นมาเข็นข้าวไปนู่นไปนี่เสมอ
แต่ชาวบ้านคิดว่าอะไรรู้ไหมคุณ
คิดว่าพ่อแม่ใช้ให้เด็กเอาข้าวไปขายหรือเปล่า
ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนในชุมชน

เด็กกลุ่มนี้กลายเป็นแก๊งขโมยข้าวนะครับ
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนสพเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ได้ตามจับเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีถึง สิบห้า ปี

หลังสืบทราบว่าเยาวชนกลุ่มนี้ได้ไปขโมยข้าวเปลือกในยุ้งข้าวของชาวบ้าน

การจับกุมครั้งนี้นะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนในหมู่บ้านนะฮะได้แจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าข้าวเปลือกในยุ้งข้าวเนี่ยหายไปจากที่เคย
เก็บใส่กระสอบถุงปุ๋ยไว้กว่า ห้าสิบ กระสอบ เอ๊ะเข้าไปตรวจดูในยุ้งอีกทีหนึ่งปรากฏว่าเหลือข้าวเพียง ยี่สิบ กระสอบ
ก็เลยคิดว่าต้องมีโจรแน่นะฮะ
อาจจะเป็นคนนอกชุมชนหรือคนในก็ตาม

ทีนี้ทางชุดสืบสวนของสพเฉลิมพระเกียรติก็ต้องทำงานแล้วฮะ
สืบทราบบอกว่ามีผู้ต้องสงสัยเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้าน
มักจะมีพฤติกรรมเอารถเข็นเข็นเข้าเปลือกไปตามถนนในหมู่บ้านเป็นประจำ
แต่ชาวบ้านไม่ได้สนใจไม่ได้สงสัยเด็กกลุ่มนี้เลยนะคุณนะ
เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่พ่อแม่เด็กเนี่ย
อาจจะใช้ให้บุตรหลานเอาข้าวเปลือกไปขาย
กระทั่งตำรวจสืบทราบนะครับว่าผู้ที่ขนข้าวเปลือกไปขายเนี่ย
เป็นเยาวชนชายในหมู่บ้านอายุตั้งแต่ สิบสามถึงสิบห้า ปีรวม เจ็ด คน
ซึ่งมีคนหนึ่งนะคุณพ่อแม่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็ตัวเด็กอาศัยอยู่กับยาย
ดังนั้นยายไม่ได้ใช้ให้ไปขนข้าวเปลือกไปขาย

แต่ทำไมไปเข็นไปขนข้าวเปลือกเข้ามา
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องนำตัวมาสอบปากคำ
สุดท้ายแล้วก็เลยบอกฮะยอมรับสาภาพว่ามีกวน
มีแก๊งเข้าไปขโมยข้าวเปลือกของชาวบ้านจริงนะครับ
โดยบอกว่าสาเหตุที่ขโมยเพราะไม่มีเงินจะซื้อขนม
กระสอบเดียวกันนะคุณนะก็ขายได้ราคาห้าร้อยบาทนะครับทีนี้ย่ามใจฮะก็เลยชวนกันไปขโมยอีกครั้งสองครั้งเอามาซื้อขนมกินเล่นในหมู่บ้านนะฮะวันไหนอยากกินเนื้อย่าง
ก็จะไปขโมยมา สองถึงสาม กระสอบคุณ ค่อยๆขโมยมาแบบนี้
ขายได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ไปซื้อเนื้อแล้วก็เอามาย่างกินตามใจ
ชอบสบายใจแล้วก็มาถึง ทำมาเรื่อยจนไม่รู้ว่าขโมยไปกี่กระสอบแล้ว
แต่เจ้าของยุ้งเขาบอกว่าหายไปสักประมาณสามสิบกระสอบแล้วนะฮะ
แต่ก็ต้องแจ้งให้ผู้ปกครองมา ให้ผู้ปกครองเด็กมารับทราบด้วย
แล้วก็ต้องแจ้งสหวิชาชีพมาสอบปากคำต่อนะครับ